มาแล้วครับเชฟครับ วัตถุดิบของวัน นี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ถุดิบที่เชฟ เตรียมมา ผมช่วยถือให้

ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นกบทอดเกาหลี

กบทอดเกาหลี

มาเอาชนะตัวแทนจากรายการของเราไปได้หรือไม่
มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ
เอาละค่ะเชฟคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกสักหนึ่งรอบดีกว่าว่าเมนูของเราในวันนี้คือ ครับผม คุณแอร์

โอเคได้ค่ะ และผู้ที่เป็นตัวแทนชุมชนที่จะมาแข่งกับน้องบิวของเราในวันนี้ก็คือ
พี่ยุ้ยค่ะเชิญเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่ยุ้ยครับ
ตัวแทนจากชุมชนบ้านราชนิยม อืม ครับผม เรามาดูขั้นตอนดีกว่าว่าเรามีอะไรบ้างนะครับค่ะ
อย่างแรกเลยเอาขากบที่เตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อย ชุบแป้งผสมแป้งก่อน กับน้ำให้มันเหลวๆนิดนึง ครับ
เสร็จปุ๊บเอาไปชุบแป้งแห้งระหว่างนั้นเนี่ยตั้งกระทะทอดไป ระหว่างนั้นก็มาสับกระเทียมใบมะกรูดแล้วก็หั่นพริก ค่ะ
ตัวอย่างดูได้ข้างหน้าว่ามันเป็นยังไงบ้างกบทอดกรอบเสร็จแล้วสุกแล้วข้างนอกกรอบสวยงามเอาออกมาพักเอาไว้
เปลี่ยนกระทะเอากระเทียมผัด แล้วจากนั้นก็ใส่ซอสพริก น้ำจิ้มไก่ แล้วก็ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยแล้วก็น้ำปลานะครับ ค่ะ อ่า
แต่งกลิ่นด้วยน้ำมันงานิดหน่อยใส่ กระชายใส่พริก ใส่ใบมะกรูดลงไปใส่กิมจิลงไปรสชาติได้เอาขากบทอดกรอบที่เราทอดไว้เมื่อกี้ เฮ้ยใช่ไหม
ไปคลุกคลุกคลุกเสร็จจบ ทั้งหมดเนี้ยผมให้เวลาทั้งหมด สิบห้า นาที นะ ถ้าสบาย โอเคครับ อุ้ยสบาย
แสดงว่าพร้อมแล้วและถ้าพร้อมแล้ว ก็ต้องเริ่มเลยครับ เฮ้ยจับ เวลาแล้วคุณ โอเค อ่า
ตั้งไฟตั้งไฟตั้งไฟ อะเปิด เปิดเตายังไม่เป็นเลยคุณ ตั้งไฟตั้งไฟ เออนั่น อันนี้พี่ใส่ใส่ขากบเลยนะครับ
อ่าได้ครับ ได้ ครับครับ ใช่ครับ โอเค เชฟครับชุบเปียกครับแล้วก็ไป ชุบแห้งทีนึงครับ โอเคครับ
เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ มันกระทะ น้ำมันไม่ร้อนเอาแล้วน้ำมันไม่ร้อน เฮ้ยน้ำมันเอาเอา
กระทะร้อนหรือยังคุณ กระทะเริ่มร้อนแล้วบิวขอหั่นนี่ก่อนอ่า
นี่คุณคุณได้ยินเสียงไหมคุณได้ยินเสียงไหมฝั่งนู้นเนี่ยโอ้พี่ยุ้ยทำไมกลัวอย่างเงี้พี่
เย็บยังไงนะฮะ นี่ คุณคุณคุณคุณสับสับกระเทียมฮะไม่สับ เขียงฮะอ๋อ อ๋อ
ระวังกบไหม้นะคะพริกกบ นะคะ โอ้ย โอ้ ยดูเขาดู เขาโอ้ย โอเคครับโอเคครับ ขณะนี้เป็น เวลาสี่นาทีสี่สิบ วินาทีแล้วนะครับ
ตอนนี้เรากระเทียมกับพริกพร้อมนะครับกระเทียมกับพริกพร้อมนะครับ ไหนดูของพี่ยุ้ยหน่อย
โอ้ของพี่ยุ้ยใกล้สุกแล้ว เขาเรียกคนมีไฟ ไม่ธรรมดาเด้อ
ขณะนี้เป็นเวลาทั้งหมดเจ็ดนาทีสี่สิบ วินาทีแล้วนะฮะพี่ยุ้ยเขา ผัด ซอส แล้วนะไม่ต้องไปจิกเลยป่ะเขา ไปกระทะอันต่อไปแล้ว
ใช่เหรอ ใช่เหรอ แล้วถ้าเขาผัดซอสแล้วคือเขาเสร็จแล้วนะ น้องบิวเสร็จ
พี่ยุ้ยงานเนี้ย หนูจะบอกว่าไอการทำเร็วมันไม่ได้หมายความว่าอร่อยนะ

เดี๋ยวช่วยได้ป่ะ อ่านี่ช่วยเอาแล้วแต่เลย
เป็นไง อะวางเลย ลาดลาดอย่าอย่าเลอะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วางบนบนอย่างเดียวบิว บิวน่าเกลียดมาก
หมดเวลาครับผม หน้าตาแย่มาก
และนี่นะคะก็คือโฉมหน้านะคะของคณะกรรมการที่เป็นตัวแทนนะคะของชุมชนบ้านราชนิยมนั่นเองนะคะ

พร้อมครับ จานแรกคือสีน้ำเงิน จานที่สองคือสีแดงนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญ ชิมเลยครับ ชิมเลย ค่ะ
คณะกรรมการทั้งหมดทั้งห้าท่านเนี่ยได้ชิมแล้วเรียบร้อย

หนึ่ง สองสาม หนึ่ง สอง เฮ้ย
แดงหมดเลย แดงหมดเลยเหรอ?
เราก็ได้ผู้ชนะไปที่เรียบร้อยนั่นก็คือพี่ยุ้ยนั่นเองนะคะ

และเราก็ต้องขอขอบคุณตัวแทนจากชุมชนทั้ง ห้า ท่านนะครับ

ครับ และคุณแอร์ครับ

ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณบิว เนาะ ขอบคุณนะครบ ขอั บคุณครับ อยู่

เดี๋ยว แต่ว่าอยู่ ลาคุณผู้ ชมด้วยกัน ก่อน ใจร้าย สุดๆใจร้าย สุดๆ

ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ

ได้ทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาเที่ยงตรงค่ะ

คน โอ๊ยแต่แล้วรถขับนุ่มมากเลยอะ นุ่มไหมอะ อุตส่าห์ทำภารกิจเหน็ด
วัน น่าสงสารจริงๆเลยครับคุณบิว
โปรดติดตามตอนต่อไป